เพราะว่าหลายคนเขาสงสัยมันมีกรวยเสาล้มลุกอันนึง

ที่เบียดแทงไปตั้งทำไมตรงนี้มันไว้ทำอะไร
เขาก็เลยไปถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ถามเรื่องราวนี้
บนพันทิพย์เกิดเป็นเรื่องขึ้นเลยค่ะ
นี่แหละค่ะทำไมเสานี้มาปักอยู่กลางเลนซ้าย
งง ผู้ใช้รถใช้ถนนงงนะคะ
ภาพนี้ค่ะอยู่ในกระทู้นะคะถูกถ่ายโดยหนุ่มรายหนึ่ง
เขาก็ใช้เส้นทางภายในซอยประชาอุทิศ สิบเก้า

เจ้าตัวก็ขับมาไม่เข้าใจมันมายังไงมาทำไม
ตั้งคำถามว่าทำไมเสานี้มาปักอยู่กลางเลนซ้าย
แล้วก็จากภาพเนี่ยเหมือนเสาล้มลุกนี้จะถูกตอกไว้กับพื้น
เนื่องจากถ้าตั้งไว้เฉยๆแล้วก็โดนลมพัดอาจจะล้มได้
ทำให้ชาวเน็ตนะคะเกิดความสงสัยเช่นเดียวกัน

เหมือนจะกั้นทำท่าเหมือนจะกั้นทำอะไรสักอย่าง

แล้วเป็นเสาลักษณะแบบที่ไม่ใช่วางตั้งปกติ
เป็นเสาแบบเสาล้มลุกน่าจะตอกลงนะคะ
ชาวเน็ตก็เลยสงสัยช่วยกันสืบหาต้นต่อแหละ

บอกว่านี่อาจจะตั้งไว้เพื่อเป็นที่จอดรถ
บางรายก็บอกว่าน่าจะให้รถเลี้ยวออกจากซอยได้สะดวกมั้ง
นะคะ ทีมข่าวเลยตามติดเหมือนกัน

เราก็เลยเดือดร้อนไปด้วยลงไปตามหาให้นะคะ

เสากลวยล้มลุกนี้พบว่าล่าสุดถูกนำออกไปแล้วนะคะ
โดยเทศกิจสำนักงานเขตห้วยขวาง

ก็บอกว่าเสาดังกล่าวไม่ได้ทำการยึดติดกับพื้นถนนค่ะ

โดยคนระแวกดังกล่าวก็นำมาตั้งเพื่อกันเป็นที่จอดรถกันนั่นเอง
ไม่รู้ว่าคนระแวกนั้นบังเอิญเอาออกพอดี
หรือว่าเป็นชาวเน็ตเหมือนกัน อยู่ในเว็บไซต์พันทิป
มีคนมาสงสัยก็เลยเอาออกดีกว่านะคะ
เดียวกันเว็บไซต์สมาชิกเว็บไซต์พันทิปอีกรายหนึ่ง

ก็ยืนยันว่าเสาสีส้มนี้เนี่ยถูกปัก
เพื่อไม่ให้คนจอดรถตรงจุดนี้

เนื่องจากซอยที่คนสงสัยกันว่า

ซึ่งหลังมานี้ก็ไม่พบเสาแล้วนะคะ
อ้าวแล้วถ้ากันรถจอดแปลว่า

นั่นน่ะสิหรือว่าจะไปเก็บตกมาจากถนน

ไปชนเขาขาดมาแบบนี้เหรอคะแล้วเอามาต่อ

ติดแค่เสาเดียวมันจะห้ามจอดได้เหรอ

ก็มีพื้นที่แล้วดันเว้นพื้นที่ข้างหน้าเสาเนี่ยพอดีจอดคันหนึ่งด้วยเออยังไงล่ะ
ช่วยกันละกันใครเล่นพันทิพย์บ่อยใครเป็นคนย่านนั้นมีเบาะแส
ไลน์มาหาเราก็ได้ หรือไป โพสต์ไว้ในพันทิปต่อก็ได้ ค่ะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราช่วยกันผนึกกำลังโซเชียลและโลกจริงนะคะ ในการตรวจสอบข่าว